เรื่องของการกระโดดให้รถชนเมื่อก่อน
ถ้าเราเห็นก็บอกว่าที่จีนใช่ไหม ใช่
เดี๋ยวนี้ที่กรุงเทพมหานครก็มีครับนะครับ
คือบนถนนรัชดาพิเศษซะด้วย
มีคนกระโดดลงมาให้รถชนนะครับ
ไปดูภาพดีกว่าครับว่าเขามีอุบายแล้วเขาทำยังไงฮะ
มันวิ่งมาชน ใครวิ่งมาชน กล้องกล้อง วิ่งมาชนได้ไงมันเป็นไรปะเนี่ย

รถเรา เขา stop กล้อง stop กล้อง เขาเรียกตำรวจเลย วิ่งมาชนครับ

วิ่งมาชนนะคะ มีกล้องแล้วค่ะ

รถเราเป็นเป็นอะไรไหม

เดี๋ยวดูไปผมจะเล่าให้ฟังด้วยนะฮะ

จังหวะที่คนขับรถเก่งเอารถเข้าข้างทางพอ

มอเตอร์ไซค์ตำรวจมาครับคุณผู้ชมครับ
คนขับรถก็เลยรีบบอกพี่ตำรวจเลย
เนี่ยเขาชนรถผมกระโดดชนรถผม

แต่เมื่อคนขับและตำรวจจะเดินไปดูชาย

ไม่เจอแล้วนี่ก็ อาจจะตอบได้ว่า ชัด

รถชนเขาหรือเขากระโดดมาให้รถชน ครับ

เห็นหน้าชายคนที่กระโดดให้รถชนไม่ค่อยชัดหรอกนะฮะ

เสื้อยืดใส่กางเกงขาสั้น

ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่แถวนั้นนะฮะ

เพจเฮียขับรถเตือนเตือนแบบนี้นะ

ว่างโดดใส่รถเล่น
ขับอยู่ดีเดชะบุญ
ตำรวจขี่ผ่านมาเห็นพอดี

เฮียแกบอกว่าใครไปอาบน้ำอาบท่า

อ๋อ รู้เลย
แสดงว่าถ้าตำรวจไม่มา

แกเตือนไปถึงกลุ่มเป้าหมายเลยนะ
พี่เบิร์ตก็ระวังขับรถผ่านไปย่านนั้นนะฮะ
ครับผม น้องสองคนยิ้มจังเลย ระวัง

สองคนต้องหันมายิ้มให้ผมแน่นอน